วันนี้เองนะคะทางไทยรัฐเองได้จัดงานครบรอบ ยี่สิบห้า ปี
วันอนิจกรรมผอกัมพลวัชรพลค่ะ
เป็นการแสดงความรำลึกถึงท่านผอกัมพล
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
งานครบรอบ ยี่สิบห้า ปีวันอนิจกรรมผอ.กัมพลวัชรพล

บรรยากาศช่วงเช้ามีผู้บริหารไทยรัฐ
โดยคุณหญิงประณีสินวัชรพล
ประธานกรรมการบริษัทวัชรพลจำกัด
และประธานกรรมการมูลนิธิไทยรัฐเป็นประธาน

ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทวัชรพลจำกัด
คุณสารวุฒิวัชรพลบรรณาธิการบริหาร
คุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจโทรทัศน์
และออนไลน์ไทยรัฐกรุ๊ปและแขกผู้ที่เข้าร่วมพิธี
งานนี้มีการเว้นระยะห่างทางสังคม
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีทางสงฆ์
ได้ถวายพระทหารเพลแก่พระสงฆ์จากวัดสะเกดจำนวนสิบรูปค่ะ
ส่วนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ของทุกปี
เป็นวันครบรอบวันอนิจกรรมผอกัมพลวัชรพล
ปีนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าแล้วนะคะ
และการจัดงานในวันนี้เพื่อแสดงความรำลึกถึงท่านผอ.กัมพล
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ให้กำเนิดหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มุ่งมั่นทำงานด้านสื่อสารมวลชน
ไปจนถึงการให้โอกาสทางการศึกษากับเด็กไทยในชนบท
ด้วยการตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจากประเทศไทย
เป็นคนเอเชียเพียงคนเดียว

ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ